โอ้โหล้มระเนระนาดขนาดนี้เลยดีนะเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หักโค้นหรือว่าเสาไฟฟ้าล้มแบบนี้
อย่างไรก็ตามดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ห่างเข้าไว้เป็นดีนะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะยังคงมีฝนตก
เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าจะเบากว่าเมื่อวานค่ะ
พื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกันเลยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวสีส้มสีเหลืองนี่นะคะ
ปกคลุมตอนล่างของประเทศแน่นอนค่ะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับลม
ก็จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้บริเวณทะเลเนี่ยนะคะ
พัดเข้ามาทำให้บริเวณดังกล่าวนี้มีฝนฟ้าขนองเกิดมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
แผนที่อากาศนะคะก็จะทำให้เราได้เห็นว่าแนวเส้นของความกดอากาศเนี่ย
ผ่านจุดไหนบ้างนะคะบริเวณที่พาดผ่านอยู่ตรงกลางนี้นะคะ
คุณผู้ชมเส้นนี้แหละค่ะก็ทำให้เกิดมีฝนมากขึ้น
ภาคตะวันออกจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดฝนตกหนัก
เพราะฉะนั้นเพื่อให้ชัดเจนเรามาดูพื้นที่ที่จะมีลมพัดเข้ามา
นี่ค่ะเส้นสีขาวนี่คือเส้นทางของทิศทางลมนะคะ
มาทางภาคใต้นะคะรวมไปถึงแถบตะวันตกและภาคตะวันออกด้วย
เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นเราไปดูโมเดลจำลองอากาศกลุ่มฝนนะคะ
พื้นที่ที่มีฝนปกคลุมเห็นไหมคะว่าโอ้โหตกหนักเลยนะคะ
บริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกไล่ลงมาตั้งแต่เชียงใหม่แม่ห้องศรลงมาเรื่อยนะคะ
พื้นที่ที่เกิดขึ้นช่วงนี้เป็นเวลาประมาณช่วงบ่ายนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งฝนเนี่ยจะเริ่มตั้งเขามาช่วงเที่ยงเป็นต้นไป
พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบชัดเจนหน่อยก็จะเป็นภาคตะวันออกนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะเรื่องของคลื่นค่ะ
คลื่นยังคงสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรก็คือแถบสีฟ้าอ่อนจาง
เข้มมาหน่อยก็ประมาณสองเมตรห่างฝั่งหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงสองเมตร
เดินเรือด้วยความระมัดระวังเป็นไปได้ก็เลี่ยงงดเลยนะคะ
วันนี้ภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
วันนี้ภาคอีสานก็แดดแรงมาหน่อยค่ะฝนจางเบาตกกระจายกระจายพัดผัดไป
ส่วนภาคกลางต้องเตือนกันว่าช่วงค่ำนี้นะคะแถบตอนกลางของประเทศนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตร
จะมีฝนชุ่มฉ่ำหน่อยยังไงก็ขอให้นอนหลับพักผ่อนให้สบาย
ระวังเรื่องของสิ่งปลูกสร้างต้นไม้บ้านเรือนอาคารที่ไม่แข็งแรงค่ะ
ภาคใต้วันนี้ฝั่งอันดามันมีฝนตกเข้มข้นหน่อยโดยเฉพาะแถบภูเก็ตขึ้นไปนะคะ
ระมัดระวังเรื่องของคลื่นลมสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนพัดผ่านไปค่ะ
ถ้าจะมีมาให้ชุ่มฉ่ำใจก็คงเป็นแค่เมฆครึ้มนะคะ
อย่างไรก็ตามดูแลรักษาสุขภาพเตรียมอุปกรณ์ในการออกเดินทางให้พร้อม
ส่วนใครนะคะที่อยู่ในพื้นที่หรืออาคารที่ไม่มั่นคงแข็งแรงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ตอนนี้คงต้องเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดูแลกันหน่อยแล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันใหม่